สถานการณ์โควิดสิบเก้าแบบนี้ก็เข้าใจแหละว่าหลายร้านก็จะได้รับผลกระทบ
แต่ก็มีอีกหลายร้านที่เขาหากลยุทธ์วิธีการขายที่มันดึงดูดลูกค้าได้ดีมาก
โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยนะคะผลผลิตที่ออกเยอะก็คือทุเรียน
มันเป็นหน้าทุเรียนลำพังทุเรียนธรรมดาเนี่ยมันก็ขายดีอยู่แล้วค่ะคุณ
แต่ร้านนี้นะคะดิฉันกดไลค์เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม

มันร้อนหรือยังไงเสื้อผ้าไม่ใส่อะฮะ
อากาศมันร้อนเนี่ยก็ต้องช่วยกันเลือกทุเรียน
โอ้แน่นเนอะคุณนะทุเรียนนะ

เอาใจสาวหน่อยทั้งสาวแท้สาวเทียมแหละแหม
ต้องถูกอกถูกใจกันบ้างแหละค่ะคุณ

อยากจะบินไปซื้อทุเรียนถึงเชียงใหม่กันเลย

ช่วงนี้เรายังบินไปไม่ได้เรายังไปไหนไม่ได้นะคะ
ก็ให้สาวเชียงใหม่เขาได้กินกันไปก่อนแล้วกัน

ใครอยู่เชียงใหม่ก็ไปกันได้นะคะ
ร้านนี้แน่นมากเลยแน่นทั้งทุเรียนแน่นทั้งกล้ามคนขายเลยค่ะคุณ

ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีนะจ๊ะ
บอกพี่กัดแล้วนะจ๊ะไปถูก แน่นอนจ้า อืม
ร้านนี้นะต้องบอกว่าเขาเป็นเป็นร้านที่เข้าอกเข้าใจลูกค้าดีอะคุณ

เข้าอกเข้าใจหัวจิตหัวใจของลูกค้า
ไม่ว่าจะเป็นสาวเล็กสาวใหญ่สาวแท้สาวเทียมหรือสาวแบบดิฉัน

ใช่เขาขายทุเรียนแบบเข้าใจผู้หญิง
อยากจะกินทุเรียน หน้าร้อนแบบ
ใหญ่ทุเรียนนะแน่นนะคุณนะเขางัดกลยุทธ์การขายด้วยกันนี่
นำหนุ่มหล่อกล้ามโตมาถอดเสื้อโชว์หุ่นแล้วก็ยืนขายทุเรียน
แล้วก็ปอกทุเรียนให้ด้วยปอกทุเรียนกันหน้าร้านแบบนี้แหละค่ะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวพักเรื่องเรื่องแน่นไว้ก่อนเรื่องกล้ามเรื่องอะไรไว้ก่อน
มาดูทุเรียนกันหน่อยดีกว่าเจ้าของร้านเขาเป็นผู้หญิงนะคะ
ชื่อคุณสุชยาทิพย์ตันติพงวนิชเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ทางร้านเนี่ยเขานำทุเรียนระยองมาขายความพิเศษก็คือ
เปลือกมันบาง เนื้อมันแน่น เม็ดมันจะเล็กลีบ แล้วมันจะหวานมันอร่อย อ่าฮะ เออ เออ
เขาบอกว่าเขารับประกันคุณภาพอันนี้ให้ดูทุเรียนเลยเห็นไหมดูทุเรียนอย่างเดียวก่อนเนอ
นอกจากจะถอดเสื้อโชว์แล้วยังมากินโชว์อีกนะ ใช่แล้วจะยั่วไปถึงไหนคะต้องใช้คำนี้ยั่วๆจ้า
ใบตอง ภูทุเรียนกับภูหน้าท้องคุณเลือกอะไร? เออ
เลือกได้ด้วยเหรอ
เขาบอกร้านนี้เขามีโซโลแกน ไม่ได้อ่อยอร่อยจริง ยังไง

หมอนทองมันทั้งกรอบทั้งหวานทั้งมัน
แต่ถ้าคุณมาลองกินฉันแล้วจะมีแต่ความมันอย่างเดียว
ทำไมอะ ไม่ให้กำลังใจกันเลยอะ อะไรนะ ลองไปถอดเสื้อขายไหม ถอดเสื้อ

เป็นไอเดียเป็นกลยุทธ์เก๋นะคุณผู้ชมทุเรียนน่าทานภูใหญ่แล้ว